มาดูเรื่องของน้ำใจท่ามกลางฝนตกหนักกันหน่อย
แต่แน่นอนว่าเวลาฝนตกเนี่ยหารายเดอร์เขาเขารับออเดอร์ยากมาก

ถูกต้องฝนตกอะใช่ไหมแต่มีรายเดอร์คนหนึ่งรับออเดอร์ของเธอนะครับ
พอเอาอาหารมาส่งเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ
ฝนตกอะ ครับผมปกติวิ่งช่วงนี้อยู่แล้ว หรอ อันนี้เท่าไหร่
พี่ขอบคุณมาก อ๋อขอบคุณครับคุณลูกค้า ขอบคุณ
คุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ฝนตกไม่สบายนะ
นี่อะตกจนน้ำท่วมนะเห็นไหม ใช่ค่ะ
นี่พี่รายเดอร์คนนี้ฝ่าสายฝนรับออเดอร์เอาอาหารมาส่ง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท
เจ้าของอาหารเลยบอกพี่เอาไปเลยพันหนึ่ง
ที่เหลือให้ติ๊บเพราะว่าซึ้งในน้ำใจเหลือเกิน
บอกทุกอาชีพเนี่ยต้องพึ่งพากันวันนี้คือจะร้องไห้
เพราะไม่มีรายเดอร์คันไหนเนี่ยรับเลยฝนตกหนักแต่พี่เขารับออเดอร์แค่ร้อยนิด
รู้สึกขอบคุณทุกครั้งและยินดีที่ได้ให้เช่นเดียวกัน
หัวใจฟูขอบคุณพี่รายเดอร์จริงหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าโอ้โหก็หัวใจฟูเหมือนกัน
นี่ฮะน้ำใจนะครับในช่วงเวลาฝนตกแบบนี้
เราสอบถามไปยังคุณอิ๊งพิมบงกฎนะฮะเจ้าของคลิปนะครับ
เธอบอกว่าตอนนั้นฝนตกหนักมากไม่มีข้าวกิน
พอมีรายเดอร์รับออเดอร์เนี่ยโอ้โหแทบจะร้องไห้เลยดีใจมากน้ำตาไหลเลย
เพราะออเดอร์ที่เธอสั่งเนี่ยความจริงแค่ร้อยสามสิบสี่บาท
คงได้ค่าส่งแค่ไม่กี่บาทที่เหลือก็เลยให้ทิพย์ไปเลยฮะให้แบงค์พันไปเลย
ดีใจมากๆที่พี่เขา อิงสั่งของ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทนะคะ ให้ทิปพี่เขา แปดร้อย
บาทค่ะ คือฝนมันค่อนข้างตกหนักแล้วก็ อิงก็แบบไม่มีข้าวกินเลย
แบบดีใจมากๆที่พี่เขาแบบกดรับจริงๆก็แบบแอบเกรงใจเขามากๆก็เลยแบบตั้งใจจะให้พี่เขา
แต่ว่าก็เฮ้ยเห็นพี่เขาแบบเปียกฝนขนาดนั้นก็แอบเป็นห่วงนิดนึงว่าจะไม่สบายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ขอบคุณกันทั้งสองฝ่ายค่ะ อ่า น้ำใจงาม